ทีนี้คุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือว่าช่วง เทศกาลเนี่ย ครับ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางเรื่องของอุบัติเหตุ
เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ
เราจะใช้คำว่าเมาไม่ขับไม่ได้แล้วต้องดื่มไม่ขับ
เพราะว่าถ้าดื่มแล้วขับเนี่ยเขาจับยึดรถเลยนะ
คสชนำมาตรการนี้มาใช้อีกครั้งนะคะเริ่ม ยี่สิบเก้า ธันวาคม
แล้วก็ถึงแม้ว่าช่วงปลายปีแบบนี้เจ้าหน้าที่จะไปดูแลความปลอดภัย
ในจุดที่มีการจัดงานใหญ่ๆ เขาดาว นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่นะคะ อืม ครับ
แต่ก็ไม่ละเลยพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เจ้าที่ก็คุมเข้มดูแลความปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นเดียวกันค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านก็ให้ความมั่นใจนะคะว่าศูนย์แก้ไขปัญหาความมั่นคงแบบบูรณาการ
ได้ร่วมกันเตรียมพร้อมดูแลประชาชนทั้งอำนวยความสะดวกด้านจราจรและจุดพักรถ
รวมทั้งตั้งจุดให้บริการตามหน่วยทหารที่อยู่ในเส้นทางสัญจรของประชาชน
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เช่นเดียวกันกับการดูแลความเรียบร้อยในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เชื่อว่าภาพรวมสถานการณ์จะผ่านไปด้วยดีเพราะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมมือกัน
และมีความเข้มงวดในการตั้งจุดตรวจความมั่นคงในพื้นที่
ซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่ได้เตรียมพร้อมดูแลสถานการณ์อย่างดีที่สุดอยู่แล้ว
ส่วนข้อกังวลที่ว่ากลุ่มก่อเหตุรุนแรง
และที่ผ่านมาจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดภาคใต้ เจ็ด จุด

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย

ร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองอาสาสมัคร
ในเส้นทางสายหลักและเส้นทางสายรองตามมาตรการ
ดื่มไม่ขับจับยึดรถ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า
ต่อเนื่องไปจนถึงสี่มกราคมปีหน้าค่ะ
กำชับให้เข้มงวดในการดูแลความปลอดภัยสาธารณะ

ไปร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองกันเป็นจำนวนมากๆ
มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมีความร่วมมือ

งดจุดพลุหรือดอกไม้ไฟนะคะ